ผู้ชายคนนึงเนี่ยโดนรุมทำร้ายนะคุณผู้ชม
แล้วแถมพวกที่มาลุมน่ะยังบอกอีกด้วยว่า
ไปแจ้งความไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าพ่อมันเป็นตำรวจ
คือขู่ว่าคนในกลุ่มนี้มีพ่อเป็นตำรวจค่ะ
เหตุการณ์นี้สงสารมากดูภาพเขาหน่อยค่ะ

ค่อยดูนะฮะโอ้โหจังหวะที่ถูกลุม
จนตอนนี้เขาสลบไปแล้วแล้วถูกลากไปไหนรู้ไหมคุณ
ไปอยู่ท้ายรถแล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่
ดูนะฮะไปอยู่ท้ายรถแล้วก็ถูกกระทืบอีก
แล้วก็เอาไปเหมือนนั่งพิงท้ายรถกระบะคันหนึ่ง
เบิ้ลเครื่องพ่นไอเสียใส่

นั่นน่ะสิสภาพเขานี่อ่วมเลยนะ
แล้วก็จังหวะนี้คือเขายังเดินได้แต่ว่าคนในรถที่ลงมาเนี่ยคุณ
ลงมาถึงก็โอ้โหเตะเขาให้จนเขาสลบเลย

คือมีกล้องวงจรปิดหลายมุมจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็ต้องบอกนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันมีช่วงก่อนหน้าอีกนะ

ก่อนจะเข้าไปทำงานเนี่ยมีเรื่องกันแล้วรอบหนึ่ง
แล้วพอไอ้พวกกลุ่มนี้มันขู่เอาไว้บอกว่าเดี๋ยวตีห้าเจอกัน
แล้วเนี่ยตอนเกือบตีห้าเนี่ยมาเจออีกรอบนึงค่ะ
โดนแบบนี้รอบสองเนี่ยโดนหนักเลยนะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะแม่ของคนบาดเจ็บเนี่ย
คือนางธนาวดีห้อยลาเนี่ยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความ
บอกกับที่ตำรวจที่สพกบินบุรีบอกว่า
ลูกฉันเนี่ยคือนายพีรพัฒน์ห้อยลาอายุยี่สิบสามปี
ดูสิคุณตำรวจกลุ่มวัยรุ่นมาเป็นสิบเลย
รุมทำร้ายลูกจนอาการลูกสาหัส
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมันคือหน้าร้านสะดวกซื้อในตลาดอุดมศุกร์ที่กบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมเวลาในกล้องวงจรปิดนี่คือเกือบเกือบตีห้านะ
เห็นเห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะ
เขาขับมากันทั้งอะไรอะทั้งเก๋งทั้งกระบะเนี่ยมากันห้าคันนะคะ
แล้วก็ไปลากตัวนายพีรพัฒน์ออกมาจากร้านสะดวกซื้อ
หลังจากนั้นก็ต่อยต่อยเสร็จแล้วนายพิรพัฒน์พยายามหนี
แต่วัยรุ่นมันจับแล้วมันลากมากระทืบอะ ครับ
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วกลุ่มวัยรุ่นมันก็หนีไปเลยค่ะ
ซึ่ง ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ
นักข่าวของเราถามตัวนายพีรพัฒน์ คุยกันผ่านวิดีโอคอลครับ
วีดีโอคอร์นะครับเพราะนักข่าวไปที่บ้านแม่ของนายพีรพัฒน์นะฮะ
แม่ก็บอกว่าพีรพัฒน์ลูกยังรักษาตัวอยู่นะครับ
ทีนี้นายพีรพัฒน์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
คือช่วงหัวค่ำเขาขับรถเพื่อจะไปทำงานตามปกตินั่นแหละ
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นบนท้องถนน

คือเขาก็รีบเหมือนกันในการที่จะขับรถไปทำงาน
แล้วจะไปยูเทิร์นหน้าเขตบ้านโคก
รถเก๋งคันที่มีเรื่องกับเขาขับกันมาประมาณสักความเร็วหกสิบ
เขาขับเร็วกว่าคือขับเร็วประมาณแปดสิบนะครับ
และเขาอยากจะแซงรถเก๋งคันหน้า
แล้วทีนี้เขาก็แซงไป
พอแซงปุ๊บเข้ายูเทิร์นจะออกซ้าย

ปรากฏว่ารถคันนั้นคงไม่พอใจรถของผม
เขาคงไม่เข้าใจว่าผมเร่งเครื่องเพราะอะไร
แต่จริงผมเร่งเครื่องเพราะผมจะรีบไปทำงาน

วัยรุ่นรุมกระทืบปางตายแล้วฮะ
และทีมข่าวเราก็ได้พูดคุยกับเขานะครับ
เขาก็ยังหน้าปูดบวมอยู่เลยนะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าเมื่อคืนเมื่อวาน
เขาพยายามที่จะไปทำงานแล้วก็ทีนี้ก็เข้าใจ
ว่าเขาขับรถไปเหมือนจะจี้ตูดรถคันอื่น

ผมจะรีบไปเข้างานกะดึกนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้รถเก๋งคันที่ผมไปจี้ตูดเขาเนี่ย
เขาก็ตามลงมาขับแซงผมมาปาดหน้าผม
แล้วก็ลงมาหาเรื่องผม
หาว่าผมไปจี้ตูดเขาทำไม

วัยรุ่นในรถเก๋งคันนั้นก็ลงมาต่อยผมไปหนึ่งที

แล้วผมก็เข้าทำงานตามปกตินะครับ
ทีนี้ฮะตอนถูกต่อยไปหนึ่งทีแล้วนะฮะ
วัยรุ่นที่ต่อยผมยังบอกกับผมบอกว่า

นั่นคือเวลาที่เขาจะเลิกงานออกจากโรงงาน

และนี่แหละครับไอ้เจอกันก็คือเจอกันแบบนี้คุณ

ถูกรุมถูกลากถูกกระทืบถูกชกถูกต่อย

แล้วพวกนี้แบบมาเป็นหมู่เลยนะคุณนะ
ใช่แล้วทีนี้คือเขาบอกว่ามีประโยคจากฝั่งนั้นด้วยนะ
พูดมาบอกว่ามึงไปแจ้งความเลย

นักข่าวถามว่าเอ้าได้รู้จักพวกนี้ไหม
นายพิรพัฒน์บอกว่าโอ้โหส่วนตัวเหรอ
ผมไม่เคยรู้จักกับคนที่มีเรื่องกับผมเลย
หนึ่งในกลุ่มนั้นเขาพูดว่ามึงไปแจ้งความเลย
อ้างว่าพ่อเป็นตำรวจแจ้งไปไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ผมเนี่ยอยากให้ทางตำรวจติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุครั้งนี้

พี่ดูหน้าผมสิหน้าผมเนี่ยเละขนาดนี้
มันมากระทืบผมกันขนาดนี้นะครับ

หน้าล่าสุดที่เขาโพสต์ไว้ในเฟสของเขาเอง

กำเดาก็ไหลไหลไม่หยุดเลย
นี่คือภาพนี้เพิ่งจะโพสต์ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา
แล้วก็ อีกแฮชแท็กที่เขาเขียนไว้คือรู้สึกเจ็บปวด

มันเจ็บทางใจด้วยนะ แล้วเนี่ยแม่เขาอะนะ
บอกว่าลูกฉันได้รับบาดเจ็บคือฟกช้ำตามตัวใบหน้า
ด้านซ้ายกระดูกแก้มแตกค่ะ
แล้วแม่ก็ไปแจ้งความแล้วด้วยนะแม่บอกว่ายังไงก็ตามนะ
ต้องการที่จะร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย

ตอนนี้ที่แม่มาแจ้งความไว้ก่อนนี่เพื่ออะไรครับ
ก็คือกลัวไม่เป็นธรรมเพราะว่ามันบอกว่าเป็นลูกตำรวจเอ่อ
พ่อเขาก็กลัวเพราะว่ามันลึกลับมาก

แค่บอกน้องทีหลังอย่าทำนะทำไมไม่มาบอกน้องดี
ทำไมต้องชกหน้าครั้งหนึ่งยังไม่พอ
ทำไมต้องมีครั้งที่สองตีห้ามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่เหมือนดักรอเลย

แล้วก็พอไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะ
ทางคดีจริงต้องรอให้ทางลูกหายก่อน

แม่บอกว่าคนพวกนี้ยกพวกมาทำร้ายกันแบบนี้

ใช่ค่ะว่าแบบอ้าวถ้าสมมุติเกิดว่าลูกแม่ทำผิดจริง

นี่ส่วนกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งอย่างที่บอกไว้

ในสภาพที่เขาก็ถูกรุมมาแล้วรอบหนึ่ง
พอข้ามมาแบบนี้ถูกรุมอีกถูกเตะเข้าหัวแล้ว
วัยรุ่นหลายคนนะคุณเดินเดินเดินมาเตะเขา
จังหวะเขาวิ่งหนีนะคุณ

เตะไปกระทืบไปลาก
กระทั่งเมื่อกี้อีกมุมหนึ่งก็เห็นรถคันนั้นมาไหม
มันก็จะเป็นกล้องอีกมุมหนึ่งแล้ว
ที่จะเห็นว่าคนในรถมาต่อเนื่องกันภาพต่อเนื่องกัน
เห็นว่าคนในรถขับรถมาลงมาปุ๊บ
เตะใส่หน้าเขาก็ให้แล้วก็เป็นลูกเตะ
ทำให้ตัวนายพีรพัฒน์สลบแล้วก็ถูกลากไปแบบนั้นนะฮะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่าชุดสืบของสพกบินบุรีเนี่ยนะคะ
ลงไปตรงจุดตรงนี้เลยหน้าร้านเซเว่นเนี่ยค่ะ
ก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดหาเบาะแส
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุที่มาเป็นสิบเนี่ยนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยโทรไปถามแม่ของคนเจ็บ
แม่บอกแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่ามีโทรศัพท์มาหาแม่
แล้วปลายสายเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
เราก็เลยถามคุณแม่แล้วเขาโทรมาว่ายังไงบ้าง
แม่บอกว่าอ๋อคนที่เขาโทรมาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเป็นตำรวจเขาจะโทรมาเคลียร์เกี่ยวกับคดีความ
แล้วทางนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมจะชดใช้แล้วก็ยอมรับผิด

งั้นก็เอาคนที่ก่อเหตุทั้งสิบคนมา
และที่สำคัญไอ้คนที่อ้างบอกว่าเป็นลูกตำรวจเนี่ยคนไหนเหรอ
ลูกคุณหรือเปล่าที่โทรมาคุณเป็นตำรวจใช่ไหม

มาคุยกันหน่อยซิว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าสิบคนนี้ก็คือล้านหนึ่งนะ
แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้นะคะ
แม่บอกว่าล้านหนึ่งยังไม่คุ้มกับชีวิตของลูกฉันเลย

นี่แหละครับคดีนี้ต้องตามกันต่อนะฮะ